คุณผู้ชมครับการเมืองกับเรื่องของข่าวลือเป็นของคู่กัน
แต่ว่าข่าวลือถ้าไม่มีมูลก็คงไม่ลือออกมา
ล่าสุดนะฮะบอกว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยอาจจะได้เป็นรัฐบาลแทนเสียงข้างมาก
ที่ชนะการเลือกตั้งด้วยซ้ำไป
ทำไมเป็นแบบนั้นเขาบอกว่าคนได้เสียงข้างน้อยจะไปซื้องูเห่าในสภา
เพื่อให้ตัวเองมีเสียงมากพอในการจัดตั้งรัฐบาล
เรื่องนี้เป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ ข่าวลือโหวตรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพื่อปิดประตูรัฐบาลประชา
โดยการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยก่อนแล้วค่อยไปไล่ซื้องูเห่ามาเติมเต็ม
เพื่อให้รัฐบาลมีสอสอเกินกึ่งหนึ่งคือสองร้อยห้าสิบคนเหมือนเลือกตั้งครั้งที่แล้ว
กระแสข่าวนี้มาจากไหนใครเป็นคนปล่อยแล้วปล่อยเพื่ออะไร
คำถามนี้อาจจะยังหาคำตอบไม่ได้
แต่หากคิดว่าเรื่องนี้ไม่มีทางเกิดขึ้น
แสดงว่ากำลังดูแคลนนักการเมืองไทยอย่างยิ่ง
เพราะการเมืองแบบไทยไม่เหมือนที่ใดในโลก
การันตีด้วยการเป็นประเทศที่ครองแชมป์อันดับหนึ่งในการทำรัฐประหาร
เรื่องซื้อตัวงูเห่าจึงไม่ใช่เรื่องแปลก
ที่อยู่ดีๆคงไม่มีคนพูดขึ้นมาลอยแน่ถ้าไม่มีมูล
ครับตอนนี้มีข่าวว่ามีการซื้อสสงูเห่าหัวละหนึ่งร้อยล้านมองประเด็นนี้ยังไงบ้างครับ ข่าวไหน
คนซื้อสอสองูเห่า คนละหนึ่งร้อยล้าน คนรับก็ยัง

ที่มีสองเขาอะครับ พี่หนูเรื่องเรื่องงูเห่าอะค่ะเขาบอกว่าต้องซื้อมากสิบตัวใช้เงินมากกว่า
แล้วไง อันนี้มันมีคนจ่ายไหมคะ ก็ คงคงไม่มีคนจ่ายคงมีแต่ควายจ่าย
แม้เสียหนูอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยจะบอกว่า
มีแต่ควายเท่านั้นที่จะจ่ายในราคาขนาดนี้เพื่อซื้องูเห่าก็คงจะจริง
เพราะว่าเรทนี้มันสูงเกินไป
แต่ถ้าราคาถูกกว่านี้ก็เป็นไปได้
เพราะการซื้อตัวขายตัวของสอสอมันเป็นเรื่องจริง
ที่เกิดขึ้นมาทุกยุคทุกสมัย
ปฏิเสธกันไม่ได้
อย่างไรก็ตามฝั่งแปดพักร่วมจัดตั้งรัฐบาล
แม้จะยังไม่ลงตัวในเรื่องเก้าอี้ประธานสภา
แต่ก็มั่นใจเต็มเปี่ยมว่า
การตั้งรัฐบาลรอบนี้จะไม่เหมือนกับเหตุการณ์ปี สองพัน
ที่พักอันดับหนึ่งไม่ได้เป็นรัฐบาล
เพราะถูกเล่เหลี่ยมทางการเมืองจากการซื้อตัวงูเห่า
และยังเชื่อว่าสวจะยึดบรรทัศน์เดิม
ด้วยการสนับสนุนพักที่รวมเสียงข้างมากได้
ให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ในขั้นของการเลือกนายกรัฐมนตรีในสภาเนี่ย
เราก็ยังหวังว่านะครับทุกฝ่ายนะครับที่ปรารถนาดีกับบ้านเมือง
จะยึดมั่นว่าถ้าพรรคการเมืองไหนสามารถรวบรวมเสียงส่วนใหญ่
ชนะการเลือกตั้งมาแล้ว ได้อันดับที่
และสามารถรวบรวมเสียงส่วนใหญ่ในสภาพผู้แทนราษฎรได้ก็
ก็ควรจะเป็นนายกรัฐมนตรี
อันนี้เป็นเรื่องกระบวนการที่ควรจะเป็นในระบบรัฐสภา
ผมเองก็ยังหวังว่าสวจำนวนมากนะครับ จะยึดมั่นในหลักการนี้เหมือนกันตอนปี หกสอง นะครับ

ที่จะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะครับ เพราะเกิดกระบวนการแทรกซ้อนและก็พรรคอันดับสองสามารถรวบรวมเสียงส่วนใหญ่ได้

นะครับเราก็ยังอยากเห็นมาตรฐานนี้เหมือนกันในปี
การขึ้นสู่อำนาจของการเมืองไทยไม่เคยง่าย
เพราะอำนาจเก่าและกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากฐานอำนาจนั้นยังคงหวงแหน
ไม่ต้องการสูญเสียสิ่งที่เคยอยู่ในมือ
จึงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้อีกฝั่งได้ถือครองอำนาจ
แม้ว่าจะเป็นเจตจำนงของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศก็ตาม